อุทาหรณ์กันบ้างนะคะใครที่มีลูกเล็กนะคะ
แล้วให้รับประทานผลไม้ที่มีลักษณะแข็ง

น้องคนนี้อายุสิบเดือนนะคะคุณแม่ให้ทานชมพู่
ชมพู่หลุดเข้าไปติดคอน้องค่ะ
นี่เป็นช่วงที่คุณแม่กำลังพยายามช่วยเหลือลูกด้วยกัน

นี่เป็นภาพจากกล้องวงจอดปิดนะคะในบ้านหลังนี้ค่ะ
บันทึกเป็นนาทีชีวิตก็ได้นะคะใช้คำนี้ก็ได้นะคะ

กำลังนั่งรับประทานชมพู่อยู่ต่อหน้าคุณแม่

คุณแม่หันไปกดโทรศัพท์จะวีดีโอคอลหาสามีให้คุยกับลูก
คุณแม่ไม่รอช้าเลยนะคะรีบประถมพยาบาลทันที
จับลูกชายหันหน้าออกใช้มือทุบตรงกลางหลัง
แต่กลัวไม่ออกค่ะกระทุ้งอีกและยืนขึ้นแบบนี้ค่ะตบ

จนชมพู่หลุดออกมาจากปากลูก

คุณแม่ก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้เป็นอุทาหรณ์
สำหรับพ่อแม่ที่มีลูกเล็กควรระมัดระวังอย่าประมาท
เพราะเพียงเสี้ยววินาทีใช้คำวินาทีเลยนะ
เสี้ยววินาทีอาจจะทำให้ลูกน้อยตกอยู่ในอันตรายจากผลไม้

ต้องศึกษาการปฐมพยาบาลเบื้องต้นใช่

ไม่ใช่เฉพาะช่วยลูกตัวเองบางทีการศึกษาแบบนี้นะคะ

คือถ้าคุณแม่ไม่รู้วิธีการช่วยเนี่ย

มันเสี้ยววินาทีชีวิตจริงนะแบบนี้
ค่ะเอาแต่ภาพเมื่อสักครู่นี้ที่ที่น้องเล่นรถน่ะนะคะ
ก็คือน้องอาการดีแล้วร่าเริงแล้วค่ะ